ติดตามคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับที่สังคม
เมื่อวานหลังจากที่ทางกระติกผู้จัดการส่วนตัว
แล้วก็แซนซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปอยู่บนเรือ

รวมถึงศิลปินดาราเนี่ยโอ้โหออกมาเยอะมากเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย

นักแสดงที่เคยร่วมงานกับคุณตังโมนิดา
พอหลังจากได้ฟังคำชี้แจงความยาวที่ชี้แจง
ของกระติกกับแซนเนี่ยประมาณสักสี่สิบกับห้าสิบนาที
คุณแท็กนะโพสต์ตั้งคำถามว่า
นี่คำพูดที่ออกมาจากปากของคนที่เป็นเพื่อนเหรอ
แล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะว่าแฮชแท็กมึงเป็นเพื่อนแบบไหนวะ
แล้วก็เนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนแหลกเนี่ย
โอ้โหคือใช้คำตรงแรงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพื่อนแหลกเพื่อนเฮียเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าสงสารโมมากพี่
มีหลายคนเลยที่ไปคอมเมนต์ในโพสต์นี้ของคุณแท็กนะคะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีทั้งคุณบุ๊กโกะ
คุณเป้ยปานวาดคุณกระแตอาสยาม
คุณตู่ปิยวดีก็ไปแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเชิงตำหนิเกี่ยวกับคำพูดของทั้งสองคน
รู้สึกเสียใจที่คุณตังโมมีผู้จัดการส่วนตัวแบบนี้
ได้รู้จักกับเพื่อนแบบนี้
ส่วนอีกคนนึงค่ะที่

ออกมาไลฟ์ด้วยอารมณ์ที่

นี่คือคุณนุ้ยเชิญยิ้มที่ออกมาพูด

กูทนดูไม่ได้ศพลากกันมา พี่ไทย พี่ไทยจับ
ไม่พูดถึงคนอื่นกูจะพูดถึงศพน้อง ครับ
ลอยมาลากมาลากมึง ทนดูได้ยังไงกูทนดูไม่ได้ อ่า
กูทนดูไม่ได้ แล้วมึงมานั่งให้สัมภาษณ์ร้องไห้อีน้ำตาตัน
แกล้งร้อง โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้เนี่ยนะคะอีกหนึ่งคนคือคุณหวายกามิกาเซ
ทวิตข้อความค่ะผ่านทางทวิตเตอร์นะคะบอกว่าไม่มีใครรู้ความจริง
จากคนที่อยู่ในเหตุการณ์แต่เท่าที่ทุกคนตามจากข่าว
คือพี่ไม่ใช่เพื่อนแท้ที่คิดแบบนี้เพราะว่าคำพูดความคิดและการกระทำของพี่เนี่ย
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ช็อกได้
แต่การที่ไม่ช่วยหากลับบ้านไปทั้งที่ยังหาไม่เจอ
ไม่โทรหาคุณแม่พี่เขามันไม่ใช่ป่ะคะ
นี่คือคุณหวายมาโพสต์แสดงความคิดเห็นนะนะคะ ส่วนอีกคนนึงคือคุณแอนนา
คุณแอนนาเนี่ยก็เป็นทั้งเพื่อนรวมถึงเป็นผู้จัดการคอยช่วยดูแลงานด้วย
นี่ค่ะโพสต์แสดงความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังคำแถลงของคุณกระติกกับคุณแซน
คุณแอนนานะบอกว่าจะไม่หยุดเรียกร้องความยุติธรรม
เรื่องของคดีตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
รายละเอียดเนี่ยคุณแอนนาบอกว่าขอเล่าให้ตำรวจฟังก่อน
แล้วตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้รู้จักกับแตงโม
เป็นสิบเจ็ดปีที่เกื้อกูลกันไม่เคยทอดทิ้งกัน
ถึงตังโมจะจากไปก็ยังมีเพื่อนอย่างคุณฮิปโปคุณโมอามีนา
คุณอุ้ยคุณเบิร์ตแฟนคุณตังโมที่จะร่วมกันทำอะไรเพื่อระลึกถึงคุณตังโม
แล้วก็ขอให้แม่ของคุณตังโมเชื่อว่าตอนนี้
เพื่อนทุกคนก็เสียใจไม่แพ้กันแต่ยังไม่ขอแสดงออกมา
ซึ่งคุณแอนนาเชื่อว่าเรื่องคดีตำรวจจะไม่ทิ้งนะคะ
เพราะว่าเคสนี้ถือเป็นเคสใหญ่เคสดังระดับประเทศ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าอยากให้ทุกคนเห็นใจครอบครัวเพื่อนคนใกล้ชิด
เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจทุกคนบอบช้ำแล้วก็ย่ำแย่มาก
ยืนยันนะว่ายังไงเพื่อนจะไม่ทอดทิ้งคุณตังโม
เพราะมีคนแสดงความคิดความเห็นมาเยอะเลยนี่ประโยคนี้น่าสนใจ
นี่ค่ะคำนี้เลยสังเกตหลายคดีนะคะ
คนร้ายย่ามใจเมื่อไหร่หลักฐานจะค่อยหลุดออกมาอยากให้เข้าใจเรื่องนี้

ใช่ค่ะเพราะทุกคนเห็นแบบนี้แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีหลักฐานอะไร
ที่จะหลุดออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า

นอกจากนั้นทางด้านอาจารย์ปวีนบ้างค่ะ
เปิดแชทที่พูดคุยกับคุณแอนนา
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่า
รอไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ
ตอนนี้ให้ทางนั้นเขาพูดพูดออกมาเรื่อย
สุดท้ายความจริงพูดกี่ทีก็เหมือนเดิม
ถ้าไม่จริงเนี่ยคนจะเห็น
แล้วนอกจากนี้ค่ะคุณแอนนามีไปตอบคอมเมนต์

ก็เป็นการชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับการเคลียร์ใจกับคุณกระติกนะ
บอกว่าที่ยอมโพสต์เนี่ยเพราะกระติกบอกว่า
พอสำนวนคดีทุกอย่างชัดเจนเลยโอเค

แต่คดีไม่หยุดหรือจบลงก็ยังตามกันต่อ
และยังต้องพิสูจน์อีกหลายอย่างด้วย
เพราะหลังจากที่คุณแอนนาก่อนหน้านั้นตั้งคำถามถึงกระติกนะ
ว่ากระติกมันมีอะไรแปลกไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
ก็อยากให้กระติกออกมาพูดออกมาเปิดปากนะครับ
และคุณแอนนาวันก่อนก็ออกมาไลฟ์นะ
บอกว่าได้เคลียร์ใจกับกติกเรียบร้อยแล้ว
หลายคนถามคุณแอนนาเคลียร์ใจอะไร

ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ที่กระติกแล้วก็แซนออกมาเปิดเผยนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเปิดปากแล้ว
คุณแอนนาก็เลยบอกแบบนั้นแหละครับบอกว่า
ทั้งหมดที่แอนนาคุยกับกติก
ก็อย่างที่กระติกให้สัมภาษณ์ต่อพี่สื่อมวลชน

แต่อย่าเพิ่งย่ามใจกัน
คดีนี้นะคะคนร้ายย่ามใจเมื่อไหร่

นี่คือสิ่งที่คุณแอนนาพูดนะครับ